ก็พบว่าในตอนนี้นะครับมวลอากาศเย็นจากจีน
ยังคงแผ่มาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้จะแผลลงมามากหน่อยนะครับ
และจะส่งผลกระทบกับอากาศของเมืองไทยอย่างไร
ติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
มีการคาดการณ์นะครับว่าการแผลลงมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้

อุณหภูมิจะเย็นลงนะครับที่สำคัญอาจเกิดฝนด้วย
ซึ่งตอนนี้เองนะครับเมื่อวานเราคาดการณ์ไว้ว่า
ตอนช่วงสายบ่ายจะมีฝนตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับ
แถวบริเวณตอนกลางของประเทศตกจุดไหนบ้าง

เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณ์อากาศ

มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว พบการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝน สอง บริเวณใหญ่ๆนะครับจุดแรกก็คือบริเวณภาคอีสานตอนบนแถวๆบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนม และบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออก
ประกอบไปด้วยจังหวัดชนบุรีจังหวัดระยองครับ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแถวบริเวณจังหวัดสมุทรปราการ
รวมไปถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คาดการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไป
พบว่าในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้น
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยจากการคาดการณ์พบว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ในบริเวณเขตดอนเมืองสายไหมมีนบุรีลาดกระบัง
บางส่วนของเขตคลองสามวา
เขตบางเขนนะครับเคลื่อนตัวออกสู่เมืองปฐุมธานี
จุดที่สองก็คือบริเวณเขตบางนาพระขนงสวนหลวง
เลื่อนตัวเข้าสู่เขตบางกะปิแนวโน้มคงที่นะครับ
ตอนนี้ปริมาณน้ำฝนสูงสุดวัดได้ที่เขตสายใหม่ครับ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะตกอย่าง
ต่อเนื่องกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับ
ก่อนที่จะค่อยสลายตัวไปในช่วงเย็น
ในช่วงเช้านี้จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
นี่คือสถานการณ์ฝนตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่ตอนล่างยังคงน่าจับตามองในหลายจุดหลายพื้นที่
การตกของกลุ่มฝนเริ่มต้นในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
หลังจากนั้นครับจะเคลื่อนตัวไปตกฝั่งอันดามัน

นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณดังกล่าวนะครับ

อุณหภูมิครับยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง

สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือนั้น
ยังมีอากาศหนาวเย็นนะครับ
หลังจากพรุ่งนี้ครับอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นเล็กน้อย
ก่อนที่สุดสัปดาห์ครับจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่

ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ระยะแรกอาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่หนึ่งจังหวัดนะครับบุรีลำครับ
หวังว่าวันนี้หลายคนคงจะเดินทางไปร่วมพิธีศพของคุณปอน
สภาพอากาศเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพอากาศในบริเวณดังกล่าว
ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
ในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะยังมีฝนตกอยู่บ้าง
อุณหภูมิเฉลี่ยหลังจากนี้จะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
ก่อนที่จะค่อยเย็นลงในช่วงสุดสัปดาห์ครับ

สังเกตว่าตลอดสัปดาห์นี้เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

การแปรปวนอากาศแปรปวนหลายพื้นที่นะฮะต้องระวังกันด้วยนะ